พาคุณผู้ชมมาดูคลิปที่เขาแชร์ในโลกออนไลน์นะคะเป็นผู้ชายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมานะคะหลังจากนั้นขี่ทะลุรั้ว
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์จังหวัดเลยทะลุแล้วไม่ล้มนะคุณ
ทะลุแล้วได้สิทธิ์ไปต่อแล้วก็หายไปเลยตอนนี้สังคมออนไลน์ถามว่า
คุณเป็นอย่างไรคุณอยู่ที่ไหนอาการคุณเป็นยังไงบ้าง
นี่นะคะคลิปนี้มีชื่อว่าจักรยานยนต์ฟาสแปดแรงทะลุรั้วมหาวิทยาลัย

เนี่ยค่ะ

เออเป็นไงบ้างก็ไม่รู้นะ

เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้อะเนอะอันนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะ

ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาในช่วงเวลากลางคืน
แล้วก็ทะลุ เป็นประตูประตูรั้วของมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเลย
และหลังจากนั้นรถคันนี้หายไปในความมืดเลยนะคะ
คนที่เอาคลิปนี้มาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ก็คือคนที่เขาควบคุมกล้องวงจรปิดนี่แหละนะคะ
แล้วก็มีคนแชร์ต่อกันไป
คำถามเนี่ยมันเกิดขึ้นมากมายเลย
รอดไปได้อย่างไรสองเขาหายไปไหน
ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนสี่เขาเป็นใครกันนะ
ทีนี้จากการไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากทีมข่าวทีมข่าวไทยรัฐทีวี
คาดว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนนะคะ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ภาพที่เห็นมาจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อ
ภายในมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เลย
ภาพเนี่ยเป็นการจับภาพของผู้ชายสองคนนะ
ไม่ทราบรุ่นเพราะมันมืดทะเบียนก็ไม่เห็นเพราะทะเบียนมันอยู่ด้านหลัง
ซ้อนกันมาขี่ด้วยความเร็วพอประมาณแล้วก็ทะลุรั้วเหล็กหายไปเลย
รั้วเนี่ยได้รับความเสียหายนะคุณแต่รถจักรยานยนต์เนี่ยไม่รู้ว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหน
แต่มันไปได้ต่อเนี่ยนะคะตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร
และเขาเป็นห่วงที่สุดได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่านะคะ
นอกจากนี้พบว่าวันและเวลาที่เกิดเรื่องภายในมหาวิทยาลัยเขามีการจัดงานเลี้ยงของตำรวจ
ซึ่งเขาเป็นการคาดการณ์ว่าเอ๊ะเป็นตำรวจหรือเปล่าที่มาร่วมงานเลี้ยง
อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่ทราบจริงนะคะว่าบุคคลที่อยู่ในคลิปเนี่ยแท้จริงแล้ว
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาร่วมงานเลี้ยงหรือเป็นนักศึกษา ที่มองไม่เห็นรั้วจริง
หรือสามเป็นคนเมาที่ไหนก็ได้ที่แบบประสบเหตุแล้วก็รีบหนีไปเนี่ยนะคะ
ชาวเน็ตเขาอยากรู้จักคุณมากเลยนะสองคนเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะ
แต่บางคนเขาอาจจะไม่กล้าแสดงตัวนะถ้าเขาเมาเพราะว่าเดี๋ยวมีความผิดเนาะ